แมวเหมียวเขามีคำพูดว่าสมัยนี้แมวจะครองโลก
ไม่รู้ว่าตัวนี้ถ้าอยู่ที่บ้านคุณสืบสกุลถ้ามีหลานเนี่ย
คุณสืบสกุลจะว่ายังไง ไปดูเหตุการณ์ก่อนค่ะเออยังไงครับ ครับ 哎呀，

เราจะหัวเราะหรือเราจะสงสารเอาจริงนะ
ดูสิดูสิ แมวก็ไปช่างแกล้งเขานะ

ไม่เป็นครับนอกจากเราไปสะดุดเขาเอง
และเจ้าเหมียวเนี่ยหน้านิ่งมากนะ

เอายื่นขาหน้าไปนิดเดียวแฟบล้ม เลยจ้ะเออ

แล้วเด็กบอกด้วยนะว่าก็เนี่ยชี้ไปที่แมว
ชี้ฟ้องนี่คนร้ายค่ะประมาณนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศจีนค่ะ
ขณะที่หนูน้อยกำลังเดินต่อแตะ

เจ้าแมวนอนรอท่าอยู่แล้วนะคะ
ก็แอบยื่นขามาสะกิดสกัดความเร็ว
เด็กน้อยถึงกับหัวล้มหน้าทิ่มตกตะลึง

ว่าจะมีสัตว์รอบทำร้ายถึงในบ้านนะคะ

ซึ่งเด็กน้อยก็ได้แต่ยกนิ้วชี้หน้าเจ้าวายร้ายนะคะ
บอกว่าเอ๊ะหน้าขนาดนี้ดูนิ่งจริงแล้วมีพิษสงฆ์นะคะ

เขากำลังจะฝึกเริ่มเดินต้องกลับมาคานใหม่เลยดูสิ

ฟังเสียงเนี่ยจะมีแบบเมียวเออ
กลับมานะคะหลังจากที่น้องชี้หน้าเจ้าแมวนะคะ

เอาเป็นว่าระมัดระวังด้วยแล้วกัน